ที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีก่อนนะคะ
ผู้ชายรูปร่างกำยำมีหนวดชายชะกันคุณผู้ชม

ได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นป๊าป๊ากำลังจะเป็นพ่อคน
เพราะรอมาตั้งแปดปีค่ะ
ไม่เป็นป๊าป๊าเลยนะ
เอ้านี่อีกอันนึง
อ้าวนี่
อีกอันนึง อันนั้น

ตกลงวันเกิดใครคะพี่ดูออกป่ะ

วันเกิดพี่ผู้หญิงแต่พี่ผู้ชายได้ของขวัญ

ยินดีด้วยนะคะคือเขาแต่งงานกันมา
แล้วก็อยู่กินกันมาแปดปีแล้วอยากมีลูกมาก
ไม่มีสักทีแต่คราวนี้สมใจแล้วนะคะ

มาเซอร์ไพรส์พี่ผู้ชายแทนเห็นไหม
น้ำตาแตกเลยอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม

แต่เอามือปิดปากเหมือนแบบนางสาวไทยมงลง

มันตื้นตันอะ มันตื้นตันอะคือทำทำทุกอย่างอะตอนนั้นนะคะคือแบบร้องไห้มา
คือหลายคนก็เข้าไปแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ว่าเออกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้สิบางคนบอกดูไปแล้วแบบ
บ่อน้ำตาแตกด้วยเลยนะคะดีใจด้วยนะคะ
ส่วนเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็น่ารักมากเลยนะคะ
ไม่ปล่อยทิ้งคว่างคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ย
เข้ามาตอบทุกคนเลยนะเข้ามาขอบคุณใช่น่ารักเนอะนะคะ นี่ขนาดยังไม่เจอหน้า
ยังรักกันขนาดนี้ถ้าอีก เก้าเดือนข้างหน้าเจอกันเนี่ย โอ้โห ใช่ โอ้โห ใช่อ๋อแล้วมีคนแซวด้วยนะนี่พี่แกไว้หนวดอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามีลูกสาวน่าจะต้องแบบไว้หนวดแบบนี้เลยค่ะ ยาว ฮะ โอ้ พกปืนด้วยเลยหวง หวง อ่า เออนะฮะ ดูแลคุณแม่ดีๆนะดูแลครรภ์กันดีๆๆค่ะ